ดีใจกันหน่อยนะครับนัดที่สองของสัปดาห์ที่ห้า

ทีมไทยนะครับก็สุดยอดทุกคนในแมชนี้ต้องชมนะครับ
เฉพาะมริกากันทองทำแต้มสูงสุดสิบหกคะแนน
รองลงมาเป็นออนอุมาสิทธิรักษ์สิบสามคะแนน
เท่ากับทางเอมิเลียแมคริโอของแคนาดา
ก่อนที่สาวไทยชนะสามเซตรวดนะครับ ยี่สิบห้า สิบหก ยี่สิบห้า สิบเจ็ด ในเซตสองเซตสาม
สาวไทยคว้าชัยนัดที่สองนะครับแพ้สิบสองนะครับชนะสองก็มีหกคะแนน
เกมสุดท้ายเจออิตาลีวันนี้นะครับในเวลาหกโมงเย็น
หลังจบเกมปลื้มจิตถิ่นขาว บอลเร็วของทีมชาติไทยก็ เอาใจแฟนๆนะครับ
โซเชียลส่วนตัวโชว์สเต็ปพริ้วไหวเลยครับ
เต้นกลางสนามเพื่อฉลองชัยชนะนัดที่สองโดยชวนทางกิติคุณศรีวัฒวงศ์ครับ
หัวหน้าผู้สอนมาเต้นพร้อมแคปชั่นว่าชนะแล้วพี่ขอเต้นในสนามหน่อยนะ